นาฬิกาตรงเป๊ะพอดิบพอดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
อยู่กับชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์กับเราสามคนนะ
คุณอรัชพรคุณมรดีและผมสืบสกุลนะครับ

ในโลกโซเชียลเขามีการเผยแพร่เรื่องนี้ออกมาคุณ
เป็นเรื่องราวที่บางคนบอกว่าโอ้โหเป็นโจรวัยกระต่อ

เป็นโจรฟันน้ำนมเป็นโจรที่ใส่ชุดนักเรียนแค่นั้นเอง
เพราะว่าเป็นเด็กนักเรียนตัวนิดเดียว
แต่ว่ามาขโมยรถจักรยานยนต์
แล้วก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์บอกว่านี่ผู้ใหญ่เป็นคนบงการ

ทำให้เด็กติดนิสัยขโมยแบบนี้นะครับไปดูคลิปนี้กัน
นี่แหละฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
มีผู้ใหญ่ขี่รถจักรยานยนต์และมีเด็กซ้อนท้ายมา
ก่อนที่รถจักรยานยนต์คันนั้นจะจอด
และให้เด็กที่ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
ลงมาก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของผู้อื่น
จอดอยู่หน้าหอพักแห่งนี้ในจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งได้อธิบายในช่องแสดงความคิดเห็นบอกว่า
กำลังเตรียมจะไปแจ้งความแล้ว
แต่ก็ตกใจที่มาพบว่าผู้ก่อเหตุ
เป็นเด็กนักเรียนยังใส่ชุดนักเรียน
ตัวเล็กเพิ่งจะพ้นแฮนด์รถมานิดเดียวเอง
อย่างที่คุณอรัชพรบอกว่าตัวนิดเดียวนะฮะ
คลิปนี้มีคนเข้ามาดูแล้วก็แชร์แสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะครับ
รวมถึงเพจดังต่างก็ร่วมแชร์เพื่อเตือนภัย
อีกทั้งเป็นช่วงของวันเด็กแห่งชาติด้วยคุณ

ทำให้ชาวโซเชียลส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นว่าเป็นห่วงเด็กเหลือเกิน

บางคนบอกว่าไม่อยากจะโทษเด็กนะ
เพราะเชื่อว่าต้องมีผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลัง
เด็กถึงกล้าก่อเหตุในลักษณะนี้ได้
หากเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี
เด็กจะเติบโตเป็นกำลังที่สำคัญของสังคม
ประเทศชาติในอนาคต แต่หากเป็นแบบนี้สังคมเนี่ยน่าเป็นห่วงมาก เพราะผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ชิดปลูกฝังสิ่งที่ไม่
กับเด็กตั้งแต่ยังเล็ก คือเหมือนเป็นการทำลายอนาคตของชาติอะค่ะ ค่ะ บางคนบอกเข็นรถจักรยานยนต์ไหวหรือเปล่า

แต่กลายมาเป็นขโมยขโจรวัยกระต่อแบบนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของคดีความนะครับ

และอยากให้จับผู้ที่บงการให้ได้

ผิดทั้งบงการวางแผนลักทรัพย์
และผิดทั้งสอนให้เด็กเป็นคนร้ายด้วยนะครับ

เห็นภาพเห็นข่าวแบบนี้แล้วนะฮะ